แล้วผมว่าเป็นข่าวที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าที่ลุ้นกันมาเท่าไหร่นะ
สองวันสิบเจ็ดชั่วโมง มันโล่งหมดทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวที่ดีที่สุดในรอบสองสามเดือนที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ ค่ะ แล้วคนที่ดีใจที่สุดคือคนที่คลอดน้องจีน่าออกมา ค่ะ
เราไปดูวินาทีที่เขาได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าดันนะอย่าดันนะอย่าดันนะ
นี่เป็นวินาทีที่แม่ของน้องจีน่าชาวบ้านบ้านห้วยฝักดาบครับมายืนรอลุ้นมาให้กำลังใจทีมค้นหา
ทันทีที่เห็นน้องจีน่าหรือเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่งอายุขวบสิบเอ็ดเดือนเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังจากที่น้องหายจากบ้านไป นับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา
น้องจีน่านะครับอยู่ในอ้อมกอดของพี่พยาบาลอุ้มน้องขึ้นรถพยาบาลเพื่อส่งตัวไปรักษา
โดยมีคุณแม่เนี่ยเมื่อกี้ฮะเปิดประตูไปประตูรถพยาบาล
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงชุดเทานะนั่นแหละแม่น้องจีน่าตื่นเต้นดีใจ
ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มตอนที่พี่พยาบาลเขาอุ้มผ่านฟ้าบเข้าไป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

วางกล่องเลยนะฮะนะฮะก่อนที่ทีมพยาบาลเนี่ยจะเอาน้ำเกลือนะฮะ
แล้วก็ให้น้ำเกลือน้องจีน่าแล้วก็อุ้มน้องขึ้นรถโฟร์วิลนะครับ
ลงจากเขาไปที่โรงพยาบาลแม่แตงก่อนพอไปถึงนะฮะ
โรงพยาบาลแม่แตงเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเบื้องต้นครับ
เปลี่ยนชุดให้น้องจีน่าสวมชุดผู้ป่วยแล้วก็ใส่สายออกซิเจนครับ
จากนั้นก็นำตัวน้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนครพิงในตัวเมืองเชียงใหม่
เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาเพราะว่าโรงพยาบาลที่นั่นเนี่ย
น่าจะมีความพร้อมมากกว่านะครับทีมข่าวสังเกตเห็นตามตัวของน้องจีน่าเนี่ยนะฮะ
บอกว่ามีรอยขีดขวนตามร่างกายเยอะเลย แต่น้องจีน่าเนี่ยยังแข็งแรง
เพียงแต่ก็ดูเพลียฮะเด็กนะครับนะฮะซึ่งระหว่างที่ทีมข่าว
ดูสังเกตน้องจีน่าพยายามเก็บทุกทุกอากับกิริยาได้ยินเสียงร้องไห้จ้าขึ้นมานะฮะ
แม่ของน้องจีน่านะครับก็อยู่ที่นั่นด้วยโรงพยาบาลก็ให้น้ำเกลือนะครับ
คุณแม่ด้วยเนื่องจากร้องไห้จนจนเป็นลมแล้วเป็นลมอีกพับแล้วพับอีกอะนะฮะ
ต้องให้น้ำเกลือแม่ด้วย ครับ อืม นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าภาพอันนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพที่อยากเห็น
อยากได้ยินมาตลอดนะคะสองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมง สิบเจ็ดชั่วโมงนะคะที่ได้มีการค้นหาน้อง
คือค้นหากันทั้งบนพื้นราบบนภูเขาบนฟ้าก็ขึ้นฮอไปเพื่อที่จะมองลงมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมยกตัวอย่างให้ฟัง
ถ้าสมมุติว่าเอาบ้านห้วยฝักดาบขึ้นมา
แล้วเขย่าเขย่าเขย่าเขย่าเนี่ยหาเนี่ยคือแบบนั้นเลย

จำได้ไหมคะบริเวณอาณาบริเวณรอบบ้านน้องถูกถางออกไป
เพื่อที่จะตามหาน้องจีน่า

คนที่ไปเจอภาพน้องจีน่าคนแรกเนี่ย

แล้วเขาไปเจอน้องอยู่ในกระท่อมร้าง

เขาเห็นภาพนี้เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ

เนี่ยตอนที่ไปเจอก็ไปพูดคุยกับคนคนนั้น
ซึ่งเขาก็เป็นญาติกับน้องจีน่านี่แหละค่ะนะคะ

อย่างที่บอกเลยก็คือเขาเจอเนี่ยเขาตั้งสติก่อนคือ
เขาบอกว่าดีใจมากจนตัวเองร้องไห้
แต่ว่าต้องตั้งสติให้ดี
แล้วรีบลงมาจากดอยเพื่อที่จะมาเรียกเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
เขาบอกว่าขึ้นมาหาน้องจีน่าบนดอย
จากหมอผีในหมู่บ้านนะคะบอกว่าน้องเนี่ยถูกคนร้ายอุ้มมาซ่อนตัวเอาไว้ในกระท่อมร้าง
เขาก็เลยลองเดินมาค้นหาในจุดที่เขาเคยเห็นกระท่อมร้างพอไปถึงเนี่ยเห็นตกใจนะคะ
เห็นน้องจีน่านั่งอยู่คนเดียวก็รีบตั้งสติแล้ววิ่งลงมาให้น้องเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นก่อน
แล้วรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยดีใจมากที่เห็นน้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เรา เมื่อกี้คือไปขึ้นหาลงมาทางนู้นเราก็เจอทางนู้น

เขาเล่นเล่นขวดน้ำอยู่ครับ เหรอเขามีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ปกติเลยครับพี่ไปเจอเองเจอสามคนครับเจอสามคนครับ

มาแล้วก็จะกระโดด น้องยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ครับ น้องสบายดีครับ.

น้องไม่พูดนะครับก็เล่นแต่เดียวนะครับ ครับ ครับ ครับครับ น้องเล่นอย่างเดียว ไม่พูดอะไรเลย แต่ยังมีชีวิตอยู่ยังอะไรอยู่
ไม่ครับปกติดีนะเขาก็เล่นอยู่เนี่ยครับ
แล้วใครเป็นคนเอาน้องลงมาฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าไปดูหมอด้วย
บอกเขาไปหาดูแล้วก็ฝันลงมาแล้วก็เจอ

ตอนนั้นน้องใส่เสื้อผ้าน้องปกติทุกอย่าง

ตื่นเต้นดีใจ นะคุณณัฐ พงศ์ผมเรียกเขาไอ้เซลล์เพราะเป็น
ผมไม่ได้วิ่งกับพี่เขาทำไมผมหอบกับพี่เขาไปด้วยไม่รู้
ความดีใจความตื่นเต้นนักข่าวก็ตื่นเต้นคนเจอก็ตื่นเต้นนะคะ
เรื่องที่หมอผี ในหมู่บ้าน ทักเนี่ยมาเที่ยวมาเที่ยวบ่อย

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ

โทรศัพท์ไปสอบถามหมอผีคนหนึ่งที่บ้านแก่น้อย
ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วหมอผีบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ถูกผู้ชายคนหนึ่งลักพาตัวไป
ด้วยการซ้อนท้ายจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้าน

เพื่อที่จะนำตัวไปขายต่อให้คนที่ต้องการเด็กไปเลี้ยง

ผู้ก่อเหตุที่ลักพาตัวน้องจีน่าเนี่ย
เป็นคนในหมู่บ้านที่มาเที่ยวหาที่บ้านหลายครั้ง

ผู้ที่เป็นพ่อนายสุริยะเนี่ย

ซึ่งมีความสนิทสนมกับครอบครัว

ผู้ต้องสงสัยผู้ก่อเหตุว่าจะลักพาตัวน้องไป
นี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของการตามหา
จนกระทั่งมาเจอน้องจีน่าในวันนี้ค่ะ